กลางดึกเมื่อวานนี้มีเหตุยิงกันเกิดขึ้นนะคะที่แคมป์คนงานก่อสร้างพื้นที่เขตทวีวัฒนาค่ะ
คนร้ายถือปืนบุกเข้าไปในแคมป์แล้วก็ยิงช่างไม้ที่กำลังนั่งทำอาหารอยู่
กระสุนเข้าหัวสองนัดเสียชีวิตคาที่ล่าสุดมอบตัวแล้วนะคะ
ปมเหตุเรื่องนี้เกิดขึ้นจากอะไรติดตามจากรายงานค่ะ
อายุ ห้าสิบ ปีชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ช่างไม้ของแคมป์คนงานก่อสร้าง
หลังถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดสองนัดที่ศีรษะนอนหงายจมกองเลือด
ภายในห้องพักแคมป์คนงาน ซอยศาลาธรรมศพ สิบสาม เขตทวีวัฒนา แต่ไม่สามารถช่วยชีวิตไว้ได้
จากการสอบสวนนางนวินดานาชัยพลอยเพื่อนคนงานให้การว่าผู้ก่อเหตุคือนายธนวัฒน์แจ้งพูล
หรือว่าปิ๊กอายุ สามสิบสี่ ปีอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามกับแคมป์คนงาน
ก่อนเกิดเหตุขับรถกระบะอีซูซุสีบรอนเทามาจอดที่หน้าบ้าน
ก่อนเดินเข้าไปในบ้านเพื่อหยิบอาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าสามนัด
จากนั้นแอบเข้าไปในแคมป์คนงานก่อนพบผู้ตายนั่งทำกับข้าว
จึงใช้อาวุธปืนยิงใส่สองนัดแล้วขับรถโตโยต้าอัลติสหลบหนีไป
ผ่านไปเพียงข้ามคืนพ่อแม่ของนายธนวัฒน์พาเข้ามอบตัวกับตำรวจ
สนธรรมศาลาพร้อมนำอาวุธปืนของกลาง
ปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสองมอบให้ตำรวจ
เขารับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
ไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวกับผู้ตายแต่ทำไปเพราะเมาสุรา
อ้างว่าหูแว่วได้ยินเสียงคนจะมาหาเรื่อง
จึงไปก่อเหตุยิงคนตายก่อนหลบหนีมุ่งหน้าจังหวัดนครปฐม
แต่ระหว่างทางพ่อแม่เกลี้ยกล่อมจนใจอ่อนเข้ามอบตัว
นายอเนกแจ้งภูลพ่อของผู้ต้องหายอมรับว่า
และรู้สึกตกใจที่ลูกชายยอมรับว่าเสพยา

ส่วนประเด็นเรื่องที่ดินที่ขายให้แคมป์คนงาน

ที่ลูกชายบ่นเรื่องกล้องวงจรปิดของแคมป์คนงาน
ส่องมายังจุดที่ลูกชายนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน
เขาให้การว่าเขาหูแว่ว

เมื่อก่อนนู้นนะมันนานแล้วล่ะ
เขาก็ ติดอยู่อะติดยาอยู่นะนานแล้วเป็นปีไปแล้ว
แต่ตอนหลังเนี่ยเขาต้องเลิกโดยปริยาย
เพราะว่าเขาขับรถส่งสินค้าเนี่ย
บริษัทเขาตรวจอยู่ประจำ

มันมันน่าจะ ทำลายสมองหรืออะไรของเขาไป

มือปืนเป็นคนใจร้อนชอบทำตัวกลาง
มักมีพฤติกรรมชอบหาเรื่องคนงานในแคมป์คนงาน
ขนาดเธอเป็นผู้หญิงยังเคยถูกทำร้าย
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้

รับว่ารู้สึกเจ็บแค้นแทนพ่อที่ถูกยิงตาย
และจะไม่ขออโหสิกรรมให้ จริงๆแล้วผมทำงานอยู่ตรงที่
คมป์คนงานที่แม่อยู่ แต่ทีนี้คือมันผมโดนทำร้าย อยู่ดีๆมันก็เดินลัดหน้ารถมอไซค์แล้วมันก็ต่อยผมเลย มันเป็นเหมือนมันเมายา
ใช่ค่ะแล้วมันแบบ มันเป็นคนนะนี่อะมันโวยวายมันชอบยิงปืนแล้วมันก็นี่อะ มันยิงขึ้นฟ้า คนในแคมป์คนงานก็โดนทั้งหมด แล้วผมวันนั้นผมขี่รถไปซื้อน้ำอยู่หน้าโลตัส
ผมกลับมาผมก็โดนต่อย ผมก็โดนทำร้าย
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน